คุณผู้ชมค่ะเรื่องดราม่าพี่เท่งบอกไปแล้วนะคะว่าไม่มีดราม่าแน่นอนไม่มีอะไรในกอไผ่แน่นอน
แต่ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะพี่เท่งจ๋าถ้าพี่เท่งดูอยู่นะคะอาจจะมีเรื่องดราม่าต่อมาก็ได้
เกิดจากใครรู้ไหมคะพี่ชายสุดที่รักของพี่ไงพี่หม่ำอะพี่หม่ำอะคุณผู้ชม ออกมาแฉคุณ ออกมาแฉแล้วเหรอ
ผู้ชมค่ะไม่ได้แฉแค่ดิฉันอย่างเดียวนะแฉพี่โหน่งด้วยเอ้าไปดูนิดนึงละกันค่ะเหมือนเผื่อมีประเด็นนะคุณผู้ชม
แล้วนิกกี้เนี่ยเขาสงสัยพี่หม่ำเอาจริง ๆ นะ เรื่องเมียน้อยพี่หม่ำเนี่ยที่อยู่เชียงรายอะมันยังไงกันแน่ ทั้งวงการเขาแซวอะ เออนะคะเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำจ เขาไม่ใช่มุกกันหรอหรือยังไง อ๋อเหรอ
พี่หม่ำยอมรับเลยว่าอะเรื่องจริง

แต่มันเกิดขึ้นมานานแล้วนานมากแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ถูกน้องรักคุณเท่งคุณโหน่งนั่นแหละ
เอามาอำจนเป็นตำนานสาวเชียงรายถึงทุกวันนี้
ไม่ใช่อำแค่พี่เท่งพี่โหน่งนะอำทั้งวงการคุณผู้ชม
แต่พี่หม่ำเนี่ยบอกไม่ต้องอยากรู้เรื่องของพี่หรอก
เดี๋ยวรอฟังเรื่องแท่งกับโหน่งดีกว่า
หม่ำคือผู้กลุ่มความลับเอาไว้โอ้โห
โยนระเบิดมาแบบนี้นะเรื่องนี้
มีบ้านแตกประกาศก้าวเลยนะคะ ถึงน้องรักทั้งสองคนถ้าอยากรอดตาย ให้เอาข้าวของเนี่ยมาขอขมาพี่หม่ำด้วย ช่วงบางตอนกันค่ะ อะไรขนาดนั้น สองคนมันนั่นแหละ มันมีความลับไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้พาให้เห็นตัวตน
ไม่ได้มันเอาละไอ้สองตัวนี้ไอ้พวกเนี้ยโลงศพเขามีไม่ให้หลั่งน้ำตาสักวันหนึ่งจะเปิดเผยแม่งให้หมดเลยเดียว มีไหมคิดไหมว่าสักวันหนึ่งจะ ถ้าเปิดได้เปิดใครก่อนระหว่างพี่เท่งกับพี่ พร้อมกันเลยเหรอ กะเอาตอนตายเลยเปิดเผยเลย เปิดแม่งทั้งคู่เลย พร้อมกัน
เพราะว่าเพียงก่อนอันนี้ก็เคยมีข่าวเนอะเออพี่โหนก็คือภรรยาเป็นพี่นกเนี้ยค่ะ
ระเบิดไว้อย่างเงี้ยคุณผู้ชมเอาไงดีอะพี่แจ๊ค ค่ะก็ต้องตามกันต่อไปนะคะเพราะว่าพี่เท่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าว
เนาะส่วนพี่โด่งก็คือภรรยาเป็นพี่นกเนี่ยค่ะดิฉันเคยเล่นหนังกับพี่นกด้วยนะแต่ยังไม่ได้
ฉายหรือหนังพี่หม่ำเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้ดิฉันว่าบ้านพี่ๆเขาจะร้อนๆกันแล้วนะ แต่ว่าเขาเคลียร์แล้วค่ะคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องเก่า